สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้แล้ว
คนรุ่นใหม่อาจจะตกอกตกใจพอสมควรครับ แต่คนรุ่นเก่าคนอยู่กับข่าวมานานนาน
อย่างผมเนี่ย ดูหัวข่าววันนี้แล้วก็ก็บอกว่าเออ มันก็เป็นธรรมชาติของการเมือง
ก็อย่างนี้แหละ ชินแล้ว เออมันสนุกดีท่านลองดูหัวข่าว วันนี้ที่พาดอยู่บนหน้าหนึ่ง
แล้วเอามาให้ดูในจอเนี่ยแต่ละฉบับนี่หมดเวลาเกรงใจมาร์คโพสต์ยืนยัน
เทือกเดือดจัดหนักอัดอภิสิทธิ์โวยไม่ยอมหนุนบิ๊กตู่
แล้วก็มีข่าวเช่นมาร์คลั่น ห้าข้อเป็นแกนตั้งรัฐบาลเองไม่เอาทั้งบิ๊กตู่ทั้งเพื่อไทย
คนรุ่นใหม่อาจจะบอกว่าเอ๊ะนี่ มันเป็นความดุเดือดทางการเมืองอย่างนี้แปลว่าอะไร
แต่อยากจะบอกว่านี่เป็นธรรมชาติการเมืองครับ
เป็นธรรมชาติการเมืองหน้าเลือกตั้งก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวพอเลือกตั้งผ่านพ้นไป เรื่องเหล่านี้ก็กลายเป็นอดีต
มีคนเคยถามว่าเออการเมืองเนี่ยทำไมเขาใช้คำว่าเล่นการเมือง
ทั้งๆที่การเมืองเป็นเรื่องของอนาคตของประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศ
ทำไมเขาไม่ใช้คำว่าทำงานการเมืองเออทำไมเขาใช้คำว่าเล่นการเมือง
ผมก็เคยสงสัยครับ แล้วผมได้คุยกับ อดีตประธานสภาสองสามสมัย คุณอุทัยพิมพ์ใจชน
นักการเมืองอาวุโส ได้ฟังคำอธิบายจากคุณอุทัยอ๋อเข้าใจเลยครับ ทำไมเขาเรียกว่าเล่นการเมือง
คุณอุทัยระบะอธิบายว่าที่เขาเรียกว่าเล่นการเมืองเนี่ยเพราะว่าคุณสวมบทอะไรอยู่
คุณต้องเล่นให้สมกับบทนั้น คุณสวมบทเป็นพรรคฝ่ายค้านเป็นนักการเมืองฝ่ายค้าน คุณก็ต้องเล่นบทเป็นฝ่ายค้าน
คุณเป็นนักการเมืองเป็นพรรครัฐบาลคุณก็ต้องเล่นบท เป็นพรรคการเมืองเป็นนักการเมืองฝ่ายรัฐบาล
ฉะนั้นเมื่อสถานะกลับไปกลับมากันอย่างนี้ได้เนี่ยคุณต้องเล่นให้สมบทบาท นั่นแหละเขาเรียกว่าเล่นการเมืองอ๋อ
ก็เลยรู้ที่มาที่ไปว่า ทำไม เขาถึงเรียกว่าเล่นการเมือง
สมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาอภิปรายกันดุเดือดในสภาเนี่ย คนดูทีวีทางบ้านบอกโอ้ยนี่เขาจะมองหน้ากันติดเลอ เขาจะเผาผีกันเลอ ด่ากันถึงขนาดนี้ซัดกันถึงขนาดนี้แต่ว่าเบื้องหลังจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับ
อันนั้นเป็นการเล่นการเมืองอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปคนที่ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีก็มีโอกาสมี มีความจำเป็นต้องนั่งฟังแล้วก็ชี้แจง
เออลงมาหลังบัลลังก์ เขาก็จับไม้จับมือกันเขาก็ไม่ว่าอะไรกันเขาก็พูดจากันได้นั่นก็เป็นบทบาทหนึ่งของการเล่นการเมือง
ในครั้งหนึ่ง เลือกตั้ง ผมยังทำข่าวอยู่เลยครับตอนนั้น มีพรรคการเมืองสองพรรค เขาฟาดฟันกันชนิดที่ว่าดุเดือดเลือดพล่านมาก
คนสองคนฟาดฟันกันดูเดือดเลือดพลาดบนเวที
แล้วปรากฏว่า คนสองคนที่เคยฟาดฟันกันอยู่บนเวทีเลือกตั้งมา ชนิดที่ว่าด่ากันไฟแลบชนิดที่ว่าไม่น่าจะเผาผีกันได้
เออเขาก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ในสโมสรของสภา
มีคนมาเห็นแล้วมาบอกนี่ไปดูสิ
คนซึ่งฟาดฟันกันมาช่วงเวลาที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้เขาก็กระหนุงกระหนิงทานข้าวกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ้าวผมก็นึกถึงคำพูดของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนว่า
นี่แหละเขาเรียกว่าเล่นการเมือง
ฉะนั้นที่เห็นเขาดูเดือดกันบนหน้าหนังสือพิมพ์บนจอโทรทัศน์

เดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งถ้าผลประโยชน์ร่วมกัน

ฉะนั้นนอกจากคำว่าเล่นการเมืองแล้วการเมืองมีคำอีกคำหนึ่ง
ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร ในวงการเมือง
อ้าวคำพูดนี้ ผมได้ยินครั้งแรกๆจากพลเอกชาติชายชุนวัน
เขาบอกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้
เป็นมิตรกันอยู่ดีถ้าอยู่คนละฝ่ายกัน

เป็นศัตรูกันมาตั้งนมนานมาอยู่ฝ่ายเดียวกัน
คุณก็ปลองดองร่วมทำงานกัน
จึงมีคำที่เรียกว่า ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูถาวร
คำคำนี้ ได้เห็นได้พิสูจน์กันมาแล้วหลายยุคหลายสมัยครับ

เขาร่วมกันได้ ไม่มีปัญหา
ที่เคยบาดหมางใจกันมาเขาลืมหมด
เขาก็หันมาทำงานร่วมกันเป็นรัฐบาลร่วมกัน

แต่ว่าถ้าการเมืองอยู่คนละสถานะ
ฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาล ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน
มิตรก็กลายมาเป็นศัตรู
ฉะนั้น เล่นการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร
มีอีกคำหนึ่ง เขาบอกว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรของเรา
ศัตรูของศัตรูคือมิตรของเรา
พักการเมืองที่ดูเหมือนเป็นคู่กัดเป็นศัตรูกัน
แต่ว่าถ้าทั้งสองพักนี้ มีศัตรูร่วม เป็นพักเดียวกัน
ดูเหมือนว่าสองพักนี้ ก็จะกลายเป็นมิตรกันได้
เพราะว่าศัตรูของศัตรูกลายเป็นมิตรของเรา
อันนี้แหละครับ วงการเมืองทุกวันนี้ก็แบ่งกันเป็นสามก๊กอย่างที่ว่า
มันเกือบจะศัตรูของศัตรูเกือบจะเป็นมิตรกันอยู่แล้ว
ก็คือพักเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
แต่ว่าเมื่อคุณอภิสิทธิ์ ประกาศว่า จะไม่ร่วมรัฐบาลกับทั้งพรรคเพื่อไทย
และไม่ร่วมกับ พลเอกประยุทธ์ ที่เป็นคนนอกแล้วไม่ได้เป็นสส
แต่ว่ายังไม่เสด็จน้ำว่าหมายถึงพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
แต่ว่าแน่นอนครับการเมืองสามขั้วที่เกิดขึ้นวันนี้มีคำถามว่า
ถ้าสองคั่วจับมือกันไม่ได้ ขั้วเดียวมีคะแนนไม่เพียงพอ
การเมืองก็ติดล็อกติดลมเดินหน้าไม่ได้
ฉะนั้นสามก๊กก๊กใดก๊กหนึ่งถ้าได้คะแนนไม่มากพอ
แล้วไปจับมือกับสองก๊กไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นก๊กไหน
ถ้าพักพลังประชารัฐได้คะแนนไม่มากพอ
แล้วไปรวมกับพักเล็กพักน้อย ได้ไม่เกินครึ่ง
ประชาธิปัตย์ไม่เอาด้วย แล้วจะทำยังไง

ถ้าประชาธิปัตย์ไม่ร่วมด้วย
เพื่อไทยไปร่วมกับพักเล็กพักน้อยได้เสียงไม่เกินครึ่ง
ของสภาเป็นนายกได้ถึงอาจจะเป็นนายกได้แต่ก็อยู่ไม่ได้
ประชาธิปัตย์ถ้าเสียงไม่มากพอ
ไปรวมกับพักเล็กพักน้อยขนาดกลางแล้วเสียงไม่ถึงครึ่ง

พลังประชารัฐก็ไม่เอาด้วย
ก็ตั้งรัฐบาลเดินหน้าไปไม่ได้
นี่คือสิ่งที่เราต้องลุ้นกันว่าเสียงของคนที่ยังไม่เลือกพักไหนเลย

นี่คือเหตุผลว่าสามพักนี้
จะพยายามจะดึงเอาคะแนนให้มากที่สุด
เพื่อจะได้เป็นแกนนำได้โดยไม่ต้องไปง้อสองพักนั้น

สมการการเมืองช่วงนี้น่าสนใจมากครับ

มันจะมีอะไรแปลกออกมาเยอะที่จะห้ำหั่นกัน
มันยังมีการปล่อยของออกมาเยอะ

เราคนดูดูไปเรื่อยครับ

โอ้โหเล่นการเมืองเหรอครับ

ประชาชนจะต้องไปเลือกตั้งกันนะครับ
อาจารย์สุภาพพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ บอกว่า
เขาจะต้องได้คะแนนมากกว่าพลังประชารัฐเหมือนกันนะ
เขาถึงจะจัดตั้งรัฐบาลอะไรแบบนี้ใช่ไหม

จับจ้องแล้วฮะมองเรื่องการเมืองนะครับ

แม้ว่าเขาจะเล่นการเมืองอย่างที่อาจารย์บอกก็ตามนะครับ